เหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
มีผู้ชายคนนึงเขาเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ด้วยเขาก่อเหตุยิงใส่พี่น้องอะสี่คนครับ
เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีกสามแล้วก็มีบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะ
หนึ่งในคนที่บาดเจ็บอันนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้คือคนก่อเหตุยังหนีอยู่ค่ะ
ตอนนี้ต้นสังกัดก็คือที่กรมป่าไม้สั่งไล่ออกแล้วนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็มีภาพหลักฐานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดช่วงค่ำเมื่อวาน
นายศักดาอินปิ่นปักเป็นพนักงานหน่วยป้องกันรักษาป่ากรมป่าไม้ใช้ปืนเก้ามมค่ะ
จ่อยิงสี่พี่น้องนะคะนางสาวแสงเดือนศรีจตุพรอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้เสียชีวิตเลยนะคะ นางสาวแสงจันทร์ศรีจตุพรอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นพี่สาว
คนนี้บาดเจ็บแต่ว่าเจ็บหนักค่ะเจ็บสาหัสเลย
นางสาวนัทกมลสุเมธวันน้องสาวบาดเจ็บ นายสุทธิพัฒน์สมสิทาน้องชายก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็ถูกยิงตอนกำลังยืนขายหมาล่ากันอยู่ในตลาดแสนตุ้งอะค่ะ
ครับ มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะจับวินาทีการก่อเหตุเอาไว้ได้ชัดเจนเลยนะคะ
ช่วงเกือบทุ่มหนึ่งประมาณสักหกโมงกว่า
สี่พี่น้องเขายืนขายหมาล่ากันอยู่นะคะในเต็นท์ริมทางเท้า
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู นายศักดาอินปิ่นปักหรือในเป้า
เป็นอดีตแฟนของนางสาวแสงจันทร์ศรีจตุพร ไปยืนคุยกับนางสาวแสงจันทร์ค่ะ
แล้วเถียงกันฉุดกระชากกันพี่น้องที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้าไปช่วยนะคะ
นายศักดาชักปืนที่พกมาจ่อยิงนางสาวแสงจันทร์
ยิงน้องสาวอีกคนในระยะเผาขนสองคนนี้ล้มลงไปกับพื้นค่ะ
น้องชายรีบวิ่งออกไป นายศักดาหันมาเห็นไม่วิ่งตาม
แต่หันปากกระบอกปืนไปยิงใส่จนล้มลงก่อเหตุอย่างบ้าคลั่งเนี่ยค่ะ
แล้วก็หลบหนีไปขี่รถจักรยานยนต์หนีออกไปทางสามแยกตลาดแสงตุ้ง
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปในตัวเมืองเส้นทางเนี้ยทะลุไปออกอำเภอคลองใหญ่
อยู่ติดกับชายแดนกัมพูชาได้นะคะ นี่ค่ะ ช่วงเช้า ครับ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปรับศพนางสาวแสงเดือนมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดท่ากระท้อนบรรยากาศเศร้ามากค่ะคุณผู้ชม
คุณคารินกระมุดโยธินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับคุณพ่อของผู้เสียชีวิตคุณพ่อสมควรศรีจตุพร
คุณพ่อบอกว่า ครอบครัวไม่ควรจะมาเจอกับเหตุการณ์อะไรที่มันโหดเหี้ยมโหดร้ายแบบนี้
ก่อนหน้านี้พ่อไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำ ว่าลูกสาวกับนายศักดาเนี่ย
คบกันแบบไหน ไม่เคยเจอหน้านายศักดาด้วยซ้ำ
มาถึงตอนนี้อยากถามกลับไปว่าทำไมต้องฆ่าลูกสาวพ่อด้วย
ไม่สงสารครอบครัวของเราบ้างเหรอ ครับ
มและเอาเรื่องถึงที่สุดถึงที่สุดด้วย ไม่ยอม หมายถึงว่า ไอ้ตาคนนี้ ตาคนที่ก่อเหตุถูกไหมครับ แล้วตอนโรงพยาบาลเขาติดต่อมา ใช่ เขายิง ลูกยิงครอบครัวผมหมดเลยอะ แล้วชีวิตผม
มาโดนทำร้ายครอบครัวขนาดนี้
แล้วอ้างอิงว่าเป็นแฟน

ทำไมไม่กล้าสู้หน้าผมเป็นพ่อล่ะ

ผมคุมมันถึงที่สุดแล้ว

พ่อก็จะหาความเป็นธรรมให้ลูกอย่างถึงที่สุดครับ

ก็คืออยากให้ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุ

เพราะกังวลว่านายศักดาเป็นข้าราชการมาก่อน
อาจจะมีคนมาให้ความช่วยเหลือ
คุณคารินก็ไปคุยกับป้าคนนึงขายของในตลาดแสนตุ้งคุ้นเคยกับพี่น้องทั้งสี่คน
บอกว่าทั้งสี่คนพี่น้องขายของที่ตลาดเกือบปีแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้พอรู้คร่าวว่านายศักดาเลิกรากับนางสาวแสงเดือนไปแล้ว

ก็พยายามง้อขอคืนดีอยู่ตลอดนะคะ

ก็มาตั้งมาหากินใหม่ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็
คุยกันเขาว่าผู้ชายขี้หึงอยู่แล้วอะ
และแม่คนที่เป็นเพื่อนคนยิงอะ
เขาบอกว่าเพื่อไอ้คนที่ยิงกับเพื่อนลูกเขาเอง
ไอ้เนี่ยมันมันมันจะมันพอ
ดื้อกับเมียเมียไม่ยอมดีไงแต่มันก็คิดถึงเลยก็พูดอย่างนี้
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจโทวิเชียนปั้นสุกรองผู้กำกับ
สพเขาสมิงบอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนของสพจังหวัดตราดนะคะ
ร่วมกับชุดสืบสวนของสภ.เขาสมิงได้สนที่กำลังเร่งล่าตัวคนร้ายนะคะ
เบื้องต้นแจ้งสี่ข้อหานักนะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่น
พาอาวุธปืนและยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อคืนที่ผ่านมาพ่อของนายศักดา
นำเอกสารครอบครองปืนมามอบให้กับตำรวจนะคะแล้วก็ยืนยันว่าจะเกลี้ยกล่อมให้นายศักดา
มามอบตัวแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าลูกหนีไปไหนน่าจะยังคงอยู่ในพื้นที่นะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะทางหัวหน้าหน่วยป้องกันและรักษาป่า
ที่เป็นหัวหน้าของนายศักดานะก็ช่วยติดตามตัวนายศักดานะคะ
แต่ว่าติดตามตัวไม่ได้ติดต่อไม่ได้เลยนะคะล่าสุดก็เลยไล่ออกค่ะ
พ้นจากการเป็นพนักงานจ้างเหมารายปีของหน่วยงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับก็ต้องไล่ออกไว้ก่อนอะ อืม